เดี๋ยวไปดูปฏิบัติการไล่ล่าคนร้ายแก๊งค้ายาเสพติด
ก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีการจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่
แล้วกล้องที่อยู่ที่หมวกของเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจับภาพไว้ได้ตลอดเลย
เดี๋ยวท่านผู้ชมไปดูนะครับเหมือนฉากในภาพยนตร์เลยนะครับ
นี่ฮะ หนีแบบออกซ้ายปลายขวา
เหมือนกับว่าไอ้ที่เราซ้ายไปขวามาเนี่ยเราน่าจะหลบได้
ไม่เลยเจ้าหน้าที่เขาก็ตามของเขาไปเรื่อย
จากจักรยานยนต์แล้วเดี๋ยวมีรถตู้ของเจ้าหน้าที่มาเสริมอีกคัน

นี่ฮะแล้วที่สุดแล้วไม่รอด
ใช่ค่ะ นะ
ใช่ ที่สุดแล้วไปไม่รอดครับ
เพราะว่า รถล้มฮะคุณเขียนมาสอน เสียหลักล้มลงข้างทาง ไม่ต้องไป ยิงล้อไม่ต้องไป เบียดให้ล้มอะไรหรอกล้มเอง
ตำรวจเขาก็มาเสริมมาช่วยกันละ ล้มแล้ว ล้มแล้วนะครับ ผู้ที่ ถูกขี่จักรยานยนต์ไล่ตามมาแล้วก็ถูกจับจนได้เนี่ย เป็นอ่ารวมไปแล้วค่ะ
ผู้ต้องหาคดียาเสพติดนะครับชื่อว่านายสามารถเปรมปรีอายุยี่สิบห้าปี
ค้นในตัวเจอยาบ้าเก้าสิบสามเม็ด ซ่อนเอาไว้ในกล่องแบตเตอรี่สำรองของรถจักรยานยนต์นะฮะ
เราก็ติดต่อไปยังตำรวจเจ้าของคลิปนะครับทราบชื่อว่าท่านคือดาบตำรวจเจริญการะเกดเป็นสายตรวจของสภ.เมืองสุพรรณบุรี
บอกว่าวันเกิดเหตุคือช่วงเที่ยงวันที่เจ็ดมิถุนายนตอนนั้นออกไปตรวจตามปกตินะครับไปกับสายตรวจที่เป็นคู่กันคือสิบตำรวจโทศักดิ์สิทธิ์วังวง
พอขี่รถจักรยานยนต์สายตรวจไปถึงสี่แยกไฟแดงก็เจอนายสามารถขี่จักรยานยนต์มา พอเห็นเจ้าหน้าที่ อืม
มันขี่ฝ่าไฟแดง แล้วตำรวจเขาจะไม่คิดว่ามีพิรุธเหรอ นี่ไง ค่ะ ใช่ไง ตำรวจก็ตามสิ
ใช่พอล้มอ้าวยาบ้าเต็มเลยเก้าสิบสามเมตร
บอกให้เขาจอดให้จอดทีนี้เขาเปิดหน้าขึ้นมาเราจำได้ว่าคนนี้เราเคยรู้ประวัติเขามาก่อน
ให้เขาจอดเขาไม่จอดทีนี้เขาก็ ขับรถเบิ้ลหนีเลย
ระยะทางนี้มันวิ่งประมาณสาม สามสิบกว่ากิโลวิ่ง
พอไปถึงตรงนั้นวิ่งเข้าไปโค้งตรงนั้นก็จะมีฝนตกนะมีน้ำ
และรถเขาก็เกิดเสียหลักขึ้นมาล้มลงมาผมจะได้ทำการจับกุม
ขี่หนีไปสามสิบกว่ากิโลเมตรนะฮะนายสามารถสารภาพว่ารับยาบ้าจากเพื่อนมาสองร้อยเมตร
ราคาหนึ่งหมื่นสี่พันบาทเพื่อเอามาขายต่อให้กับกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่สุพรรณบุรีนะครับ
ก็จะบวกกำไรเม็ดละแปดสิบบาท ก็ถูกสพบังปลาม้าดำเนินคดีไป
เพราะฉะนั้นใครที่ซื้อยาบ้าจากนายสามารถเนี่ยขอให้รู้ไว้ว่าคุณถูกบวกกำไรแปดสิบบาท
ขอให้คุณมาแจ้งความที่ตำรวจว่าคุณถูกโกงราคาใช่ไหม
หอยนิ่มพ่อค้าคนกลางไง อ๋อใครจะมา บ้าเขาก็โดนจับด้วยไง
ไม่ได้เหรอเผื่อรักษาความเป็นธรรมของตัวเองถูกโกงราคา
ก็ไปแจ้งความว่าโอ้ผมซื้อยาบ้าถูกค้ากำไรเกินควร สามารถนะ